คุณผู้ชมครับวันนี้วันอังคารนะครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะฮะ
หัวหน้าคอรมอคือนายกรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ต่างประเทศนะครับ
ตอนนี้อยู่สหรัฐอเมริกาคนที่นั่งเป็นประธานในการประชุม
ก็คือทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะ
วันนี้คอรมอคุณผู้ชมครับได้มีการปรับขึ้น
ราคาน้ำตาลทรายนะครับอีกกิโลกรัมละสองบาทนะฮะ
พื่อจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรนะ
คือทางรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับคุณภูมิธรรมเนี่ย

มีมติปรับขึ้นราคาน้ำตาลทรายในประเทศนะครับ

ตามข้อเสนอของคณะกรรมการบริหาร
ความสมดุลในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ
ทำให้ราคาขายส่งครับ
น้ำตาลทรายขาวจากเดิมกิโลกรัมละ สิบเก้า บาท
ขึ้นเป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด บาท

จากเดิมกิโลกรัมละยี่สิบบาทครับ
ขึ้นเป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท
ทีนี้ในส่วนของราคาขายปลีกนะครับ
น้ำตาลทรายขาวจากเดิมกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท
ขึ้นเป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท

จากเดิมกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท
ขึ้นเป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบเจ็ด บาท
แต่ว่าในส่วนของการเก็บเงินเข้ากองทุน
เพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมกิโลกรัมละสองบาท
คณะรัฐมนตรีไม่เห็นชอบนะฮะ
มีการมอบให้กระทรวงอุตสาหกรรมนั้น
ไปศึกษาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ

เนื่องจากว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหลายหน่วยงานนะครับ

บอกว่าน้ำตาลนั้นจะไม่ขาดตลาดนะครับ

ให้กับเกษตรกรที่กำลังเดือดร้อน
ในอนาคตครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอีกครั้ง
แต่ว่าตอนนี้ต้องแก้ไขปัญหาฉุกเฉิน

ให้กับประชาชนก่อนนะฮะนี่ฮะมติ ครม.ค่ะ อ่า ค่ะสรุป ออกมาล่าสุดเลยของวัน นี้นะครับ
น้ำตาลทรายขึ้นกิโลกรัมละ สอง บาทนะคะคุณผู้ชม